คนขับรถยี่สิบสองล้อไปจอดรถพักตอนแรกก็นอนอยู่มันร้อนจังเลยกะว่าจะสตาร์ท
สตาร์ทได้แป๊บเดียวควันขโมงโฉงเฉงกลายเป็นว่าไฟไหม้รถทั้งคันแบบนี้ฮะ
นี่ครับนี่ฮะไม่เหลือสภาพรถแล้วนะฮะไฟไหม้หมดแล้วเหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนสายสามสามหนึ่งเส้นทางคู่ขนาน
ห่างจากสี่แยกเนินโมกประมาณสองร้อยเมตรครับในพื้นที่บ้านบึงจังหวัดชนบุรี
ก็เนี่ยฮะไหม้ส่วนหัวไปเป็นรถพ่วงยี่สิบสองล้อครับนะและที่สำคัญติดตั้งแก๊สด้วยนะฮะ
กู้ภัยกระดับเพลิงก็มาเร่งฉีดน้ำนะฮะต้องค่อยทำงานกันเพราะว่าสกัดเพลิงไม่ให้มันไปติด
ถังการ์ดที่มันอยู่ด้านหลังผ่านไปครึ่งชั่วโมงก็สามารถควบคุมเพลิงได้
แต่ว่าเพลิงมันก็ไหม้ในส่วนของหัวพ่วงไปหมดแล้วนะครับ
คนขับชื่อว่านายพระเด็จการอายุสี่สิบเก้าปีบอกว่าผมอะนะครับ
รถมาจากท่าเรือแหลมชะบังนะแวะมาจอดเติมแก๊สแป๊บหนึ่ง
ห่างจากจุดเกิดเหตุเพียงแปดร้อยเมตรหลังจากนั้นก็ขับรถมานอนพัก
ตอนแรกตอนนอนพักดับเครื่องก่อนสักพักหนึ่งร้อน
ร้อนก็เลยอาจจะสตาร์ทเครื่องสตาร์ทแป๊บหนึ่งเฮ้ยมันมีควันมีกลิ่นเหม็นไหม้ขึ้นมา
ทำยังไงดีก็รีบปิดวาวแก๊สก่อนแล้วก็เก็บข้าวเก็บของเท่าที่ทำได้
ออกมาจากรถได้อย่างปลอดภัยพอลงมาแป๊บเดียวสักพักตุ้มขึ้นมาระเบิดเลย
ไฟไหม้ทั้งคันทีนี้ต้องโทรหากู้ภัยโทรหาดับเพลิงแต่มันก็ไม่ทันคุณผู้ชม
แต่ก็ยอมรับว่าขับรถคันนี้มายี่สิบกว่าปีแล้วเพิ่งเคยเจอเหตุการณ์นี้
ก็ไม่รู้มันเกิดจากความผิดพลาดตรงไหนฟังเสียงคนขับรถพ่วงหน่อยนะฮะ
ฉบังเรามาเติมก๊าซประจำเลยเติมก๊าซที่นี่แล้วก็จะจอดนอนที่นี่ อ่า ตีสี่ตีห้าค่อยไปเขาฉกรรจ์ ตอนตอนไอ้ตอนนอนเนี่ยไม่ติด เราติดเครื่องไว้ไหม
ของสายไฟที่อยู่บริเวณคอนโซลของรถเนี่ยนะฮะก็คาดว่าเกิดจากแผงวงจรไฟฟ้าลัดวงจรไม่ได้เกิดจากเรื่องของถังแก๊สที่อยู่ด้านหลัง
เดี๋ยวจะมีการตรวจสอบให้แน่ชัดอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าเหตุการณ์นี้คนขับปลอดภัยนะครับ